เอามาดูต่อกันที่สาวสวยรวยไฮโซกันบ้างดีกว่านะคะ
ทำไมหล่อล้อหล่องานดีจริงเขาเป็นใครก็ไม่รู้
หลายคนบอกว่าบรรยากาศริมแม่น้ำมีการร้องเพลงบอกรักกัน
นี่มันเป็นปาร์ตี้สละโสดหรือเปล่า
ด้วยความว่าร้องเพลงซีนหวานมาก

หวานใจหน้าตีสุดหล่อคนนี้

เป็นคนเตรียมงานทั้งหมดให้เลยอะไรอย่างนี้

จะไม่ค่อยเปิดตัวโฉงฉางอะไรมาก

ก็สบายค่ะเป็นอีกปีนึงที่ผ่านวันเกิดไปด้วยกัน

ไม่มีเพื่อนก็แซวไปเรื่อยอะค่ะ